กระชากความมันให้สะใจท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้
โดยรูปแบบการชก ห้า ยก ชก สอง พัก สอง

พบกับวีรชัยสิงหเดชายิม
ปะทะฟ้าสั่งชอช้างยิมมวยไทยลพบุรี

คู่เอกประจำรายการอภิวัตรสอสมนึก
ปะทะเงินแท้เต้ยธุรกิจบันเทิง
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธ์แท้ห้ามพลาด